ครับ นะฮะสองชั่วโมงเศษๆก็จะ สิบนาฬิกา

ทนายตั้มสิทธาคุณโทรยังไง
โทรลงท้ายด้วยเลขตองเก้า
ท่านมีหลายเบอร์ท่านมีหลายเบอร์ท่านหลอกเรา
ทนายตั้มเนี่ยตอนนี้ทนายตั้มออกมายืนยันแล้วนะครับ
ว่าเวลาสิบโมงตรงทนายตั้มไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้ว
ไม่ได้อยู่บ้านแล้วนะฮะทนายตั้มอยู่นู่นแล้วฮะ
อยู่นู่นคืออะไรอยู่บ้านกกอก

ทนายตั้มลุงพลลุงพลทนายตั้ม
หายไปไหนเข้าใจว่าจะอยู่ด้วยกัน
แล้วมีรายงานก็คือเวลาสิบนาฬิกา

จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการ

อยู่ด้วยกันเปล่าไม่มีคำตอบ

ไทยรัฐทีวีเ ดี๋ยวจะมีรายละเอียด ครับ

มีเราออกมาลื่นออกมา

ทนายตั้มว่ายังไงบ้างเดี๋ยวเชิญฟังทนายตั้ม

เอ่อเส้นขนหรือว่าเส้นผมเหล่านั้นนะครับ
สามารถขี้ปมคดีน้องชมพู่ได้

ไม่ได้มีการกลั่นแกล้งนะครับ แล้วก็

โดย เอ่อให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่ายได้

ที่ตำรวจหาพยานหลักฐานมาได้เนี่ย

ฆ่าน้องชมพู่กันแน่นะครับหรือน้องชมพู่เสียชีวิต

ถามท่านผบตรนะครับว่า เส้นขนสามเส้นมันมา

ยะเวลาหนึ่งปีเนี่ย ไปอยู่ที่ไหน

ขึ้นมาได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดมันมีอยู่แล้วนับตั้งแต่
วันนั้น ก่อนหน้านี้ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไม่ได้มีการเอาไปตรวจพิสูจน์อะไรเลยเหรอนะครับ แล้วผลเป็นอะไรยังไง

จะมีการขออนุมัติศาลออกหมายจับ

ทนายตั้มก็เลยมีทัศนะเกี่ยวกับเรื่องนี้
มาโผล่ขนโผล่ผมอะไรได้อีกเหรอ
คำถามที่เมื่อกี้ปล่อยเสียงไปทั้งหมด

พบตรจะแถลงข่าวนะคืออยากให้เจอกันมากเลย
จะได้ถามตอบด้วยกันนะ แต่คนละที่กันนะฮะ แต่คนละที่กัน